คุณผู้ชมครับกำลังของตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครอง
บุคคลบ้านของเยาวชนที่จังหวัดสตูน
หลังจากที่กลุ่มเยาวชนนี้ทำคลิปล้อเลียนโจรใต้
จนสร้างความสับสนไปทั้งโลกโซเชียลแล้วครับ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับ
แล้วก็เด็กเยาวชนก็สาภาพว่าทำไป

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีการเผยแพร่ภาพสดทางเฟซบุ๊ก

เผยแพร่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ตรงกับวันฮารีรายอร์อิดี้อัตฮา
ของพี่น้องชาวไทยมุสลิม
โดยเยาวชนกลุ่มนี้ได้พากันถือขวานปืน

ปิดหน้าปิดตาลักษณะคล้ายกับผู้ก่อความรุนแรง

อ้างตัวเองว่าเป็นกลุ่มกองกำลังสโตยดารุสตราม
แถลงการตักเตือนพี่น้องอย่าหลงทาง
อย่าเมาไม้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
พร้อมกับอ้างว่าไม่ใช่กลุ่มแบ่งแยกดินแดน

แต่ว่าเรื่องที่เขาออกมาเนื้อหาที่เขาออกมาพูดในคลิป
คือเขาพูดว่าเรื่องเกี่ยวกับว่าอุบัติเหตุต่าง
เรื่องของดื่มเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเสื้อผ้าที่ใส่ลักษณะที่ทำ
มันทำให้คนตกออกตกใจเมื่อได้ดูคลิปนี้
แล้วก็ตำรวจหวั่นว่าจะเกิดความแตกแยก

กลัวว่าเป็นเรื่องของน้ำพึ่งหยดเดียวอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้กำลังทหารตำรวจสันติบาล
พร้อมกับชุดสืบสวนจังหวัดสตูนและฝ่ายปกครอง
กระจายกำลังตรวจค้นบ้านวัยรุ่นทั้งสี่คน
ที่มีอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปี
มีบ้านอยู่ในพื้นที่ของอำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
ก็พบเสื้อผ้าที่ใส่ปรากฏในคลิป

ทำการเปรียบเทียบปรับที่โรงพักละงู

แล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีกนะครับ